นี่เพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะฮะลาลิซ่าปล่อยเมื่อวันที่สิบกันยายนเนี่ย
ปรากฏว่าทะลุร้อยล้านวิวเร็วที่สุดในโลกยูทูปนะครับ
ภายในเวลาแค่สี่สิบเก้าชั่วโมงกับอีกห้านาทีทะลุหนึ่งร้อยล้านวิว
คือแค่สองวันติดติดอะ ตอนนี้ยอดล่าสุดมีคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงบอกมา
บอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านวิวแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็ มีการ เผยแพร่ภาพการโชว์บนสเตจครั้งแรก
แล้วก็ยังโพสต์คลิปในฐานะเป็นแบรนด์ดังระดับโลกนะฮะลงภาพเป็นภาพคนเดียวภาพเดียวเนี่ยฮะ
คนกดไลค์ สองจุดสี่ ล้านไลค์ภายใน สาม ชั่วโมง โอ้โหนี่ฮะ อืม
ฮอตจริงนะ ฮอตจริงนะครับสาวไทยคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รัดกล้าวนะที่เธอใส่ในมิวสิกฮะ ที่เป็นชฎาตอนนี้ก็โอ้โห ค่ะ
ในบ้านเราก็ขายดิบขายดีชุดไทยสีทองด้วยเป็นสินค้าที่ตอนนี้ขายดีมาก
นี่ตลาดสำเพ็งนี่แม่ค้าบอก โอ้โห ใช่ ใช่ คนไปหาซื้อกัน
จากที่แบบฟุบแบบขายแทบไม่ค่อยได้นะฮะคนหาซื้อกันเต็มเลยนะครับ
คักเลยโลกออนไลน์ก็คึกคักเลย แล้วล่าสุดเนี่ยลิซ่าไปเปิดใจคุยกับคุณวูดดี้
ในรายการวูดดี้โชว์นะครับก็คุยหลายเรื่องนั่นแหละค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งน้องลิซ่าบอกนะฮะคือเธอเป็นคนบุรีรำนะคุณแม่คุณยายอยู่บุรีรำหมด
บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยคืออยากกลับไปไหว้คุณตาคุณยายที่บ้านเกิดที่บุรีรำเหลือเกิน
ไม่ได้กลับไทยมาสองปีแล้วคุณวูดดี้ก็ถามว่าได้ข่าวว่าอยากไปกินลูกชิ้นยืนกินด้วยใช่ไหม
โอ้โหลิซ่าตกใจเซอร์ไพรส์บอกพี่วูดดี้รู้ได้ยังไงเพราะลิซ่าอยากไปกินลูกชิ้นยืนกินมาก
นี่ฮะลูกชิ้นยืนกินอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีลำนี่ภาพนี่ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดบุรีรัมย์ถ่ายมาให้ดูนี่เห็นไหม
ต้องยืนกินนะคุณเขียนมาสอน คนก็เลยแห่ไปยืนกินอย่างที่น้องลิซ่าบอกกันเยอะเลย
ถ้านั่งกินมันไม่ได้บรรยากาศ ต้องยืนกิน เห็นไหมฮะจิ้มน้ำจิ้มไปยืนกินไปนะครับ มันไม่ได้อารมณ์ค่ะ
ลิซ่าบอกว่าแม่เคยพาไปกินตอนเด็กนะแล้วที่เกาหลีไม่มีเลยไม่มีแบบยืนกินอย่างนี้ลูกชิ้นยืนกิน
เด็ดที่สุดก็คือน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มที่บุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหเด็ดจริงๆซึ่งลิซ่าบอกว่าขอเป็นเจ้าที่มีน้ำพริกเผาเท่านั้น
นี่บรรยากาศครับทุกผู้ชมครับคือตอนนี้คึกคักเลยแม่ค้าลูกชิ้นแถวสถานีรถไฟบุรีรัมย์เนี่ย
บอกโอ้โหพอน้องลิซ่าให้สัมภาษณ์แบบนี้คนแห่มากินลูกชิ้นยืนกินกันเต็มไปหมด
เห็นไหมมีหลายอย่างด้วยนะโอ้โหไม้ละสามบาท แม่ค้าเขาลดให้นะคุณเขียนมาสอน อืม ค่ะ
ไม้ยี่สิบ ปกติยี่สิบเอ็ด นี่ฮะคือมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อฮอทดอกปูอัด น่ากินนะคะ น่ากิน
นี่น้ำจงน้ำจิ้มมีหมดคือทำกันแทบไม่ทันนะฮะฮอตจริงๆนะครับนี่นี่นี่ โอ้โหนี่ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่ประชุมคอรมอวันนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมไทยบอกว่าตอนนี้ที่น้องลิซ่าศิลปินของไทยที่อยู่ที่เกาหลี
สายเลือดไทยเนี่ยนะฮะคนไทยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลก
ท่านนายกบอกชื่นชมมากที่ยังไม่ลืมวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย
และรัฐบาลพร้อมสนับสนุนเยาวชนคนไทยที่มีความสามารถ
และเป็นที่ชื่นชมรัฐบาลจะส่งเสริมอย่างเต็มที่

นะครับแต่ว่ายังไม่ลืมวัฒนธรรมไทยนะครับ โดยรัฐบาลนะครับพร้อมสนับสนุนเยาวชนไทยคนไทยที่มีความสามารถ
ลิซ่านะครับซึ่งไปสร้างชื่อเสียงระดับ ท่านผู้ชมครับมีสีสันความน่ารักนะ ที่สืบเนื่องมาจากน้องลิซ่า โอ้โหศิลปินดาราในบ้านเรา cover กันเต็ม ค่ะ
และเป็นที่ชื่นชมมากที่มีความสามารถ